ท่านผู้ชมครับออกพรรษาได้ไม่กี่วันนะฮะที่ชัยภูมิชาวบ้านเนี่ยแจ้งตำรวจบอก
โอ้โหรถคันหนึ่งขับสายไปสายมาเมาแล้วขับแน่
ตำรวจสพเทพสถิตก็ไล่ตามไปนะครับจนไปเจอรถคันนี้
ขับรถมานะครับ พระสายันแร่กาสินอายุหกสิบปีนะครับ
เป็นพระลูกวัดแห่งหนึ่งในตะบนบ้านนายางกลักนะครับ
เจอเจ้าหน้าที่ก็ทำแบบมึน อึนอย่างเงี้ยนะฮะขับรถมาข้างหน้าก็มีเพื่อนนั่งมาด้วย
ชื่อในแหงอายุหกสิบเหมือนกันนะครับขับรถสายไปสายไปสายมาในชุมชน
ชาวบ้านเขากลัวจะเกิดอุบัติเหตุนะทั้งชาวบ้านทั้งเด็กเยอะแยะไปหมด
แจ้งตำรวจไล่มาตรวจสอบสุดท้ายเมาแล้วขับจริงนะฮะ เดี๋ยวฟังเขาหน่อย